คือสิบเอ็ดศพที่เป็นคนไทยที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เนี่ย
เมื่อวานนี้คุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ทางกัมพูชาเขาเจอบัตรประชาชน

ก็เลยสามารถยืนยันตัวตนได้ด้วยนะครับ

ได้มีการเคลื่อนย้ายร่างของผู้เสียชีวิต
ส่งกลับมาที่ประเทศไทยสิบศพนะครับ
ญาติพี่น้องเขาก็มารอกันอยู่
แล้วก็ทำพิธีขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ช่วยปล่อยดวงวิญญาณจากฝั่งของกัมพูชาเนี่ย
กลับเข้ามาที่บ้านเกิดที่ฝั่งประเทศไทยด้วย
เปิดทางให้ลูกด้วยนะเปิดทางให้วรวุฒิจิลศักดิ์ด้วย

ชายหนุ่มวัยยี่สิบสามปีเขาเป็นพนักงานของ
ที่นั่งอยู่นะครับภาพนิ่งตรงนี้นะฮะ
ตอนที่เกิดเหตุมีรถกระเช้าขึ้นไปรับในจุดที่เขากำลังรอการช่วยเหลืออยู่

แล้วตอนที่รถกระเช้าไปถึงความจริงแล้วถ้าเขาจะลงก็ได้แต่ว่ามีคนท้องอยู่คนหนึ่งด้วย
เขาเลยเสียสละให้คนท้องขึ้นกระเช้าก่อนค่ะ
แต่กว่ากระเช้าจะขึ้นไปรับอีกรอบนึงเนี่ย
ไฟมันลุกลามเข้ามาเขาตัดสินใจกระโดดลงมาก่อนนะฮะ แล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งภาพซ้ายมือคือภาพของคุณแม่นะฮะของคุณแม็กซ์นะครับ
วันนี้มาพร้อมกับภรรยาของแม็กซ์นะครับมาจุดทูบ ไหว้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้ช่วยปล่อยดวงวิญญาณของแม็กซ์กลับเข้ามาทางฝั่งประเทศไทย
แล้วก็ปักทูบที่เสาประตูกั้นพรมแดนบ้านคลองลึก
ประเทศจังหวัดสะแก้ว ที่กันพรมแดนระหว่างปอยเปตกัมพูชา กับฝั่งประเทศไทย
จากวัดตราดปลอยเปรตประเทศกัมพูชาแล้วก็นำกลับเข้ามายังฝั่งไทย
โดยกลับมาถึงฝั่งไทยในเวลาหนึ่งนาฬิกาสิบนาทีของคืนที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ลำเลียงศพเนี่ยไปที่โรงเจมูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมสถาน
ครอบครัวก็ตามไปต่อที่มูลนิธินะฮะคือทางครอบครัวของคุณแม็กซ์
มาจุดทูปเชิญดวงวิญญาณเนี่ย คุณแม่บอกยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับ
มีบางช่วงถึงกับเป็นลมล้มฟุบไปด้วยนะฮะญาติญาติต้องมาช่วยกันพยุงกัน
บุญให้หนู ทำศพให้หนูอย่างดีเลยลูก หนูไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะลูก ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ไม่ต้องเป็นห่วงใครนะ แม่รักหนูนะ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
ตัวแล้วก็เอียงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะเสี่ยงที่จะเข้าไปภายใน ช่วงบ่ายมีรถยกขับเข้ามาในจุดที่เกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่บนรถนับสิบนาย
มีหีบเหล็กคล้ายกับตู้เซฟกว่าสิบตู้หลายขนาดเลยค่ะ
สภาพเสียหายเล็กน้อย จากนั้นนะคะก็มีการขับเข้าไปด้านใน
จากการสอบถามเนี่ยค่ะนักข่าวก็สงสัยค่ะว่าเอ๊ะรถที่นำตู้เซฟเข้ามาเนี่ย
เอาเข้ามาเพื่ออะไร ก็คาดว่าเป็นตู้เซฟของอาคารที่เกิดเพลิงไหม้
เป็นตู้เซฟที่จัดเก็บออกมาจากในพื้นที่เพื่อเคลื่อนย้ายไปอย่างนี้ค่ะ